ถึงสาเหตุที่มาที่ไปอะไรเกิดขึ้นกับสังคมไทยเราไม่รู้
แต่ขอจะเล่าถึงดีเทลว่าข่าวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เบื้องต้นนะวันนี้ครับมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน
มีผู้เสียชีวิตนะฮะในที่เกิดเหตุเป็นผู้หญิงด้วย
ทราบว่านางสาวปิยนุษย์ฉัดไทยอายุเพิ่งยี่สิบแปดปีเอง
พนักงานคลินิกเสริมความงามเนี่ยโดนเข้าหลายนัดเลยนะฮะ
ตามร่างกายแล้วก็ศีรษะ สามถึงสี่ นัด
นอกจากนี้ก็มีผู้บาดเจ็บอีกรายหนึ่งก็เป็นผู้หญิงอีก
นะครับก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ปรากฏว่าทางทีมข่าวไทยรัฐของเราพยายามจะไปจุดตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพบปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าจำนวนเจ็ดปลอก

แสดงว่ายิงไม่ใช่ยิงปึ้งเดียวนะฮะเจ็ดปลอก
คนร้ายที่ก่อเหตุน่ะสรุปแล้วคืออะไรรู้ไหม

ถูกเป็นแฟนเก่าของคนตาย
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวปียานุษย์ชัดชัยเนี่ย

ครั้งนี้หึงหวง

เอาจริงคือทั้งคู่เนี่ยได้เลิกลากันมาแล้ว
ได้เลิกลากันมาแล้วนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ย

สาเหตุของผู้เสียชีวิตได้อะไรเราไปดูที่เฟซบุ๊คของผู้เสียชีวิต
ดูนะฮะเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งไม่กี่วันนี้เอง
ได้โพสต์ใบหย่ากับอดีตสามีฮะ อันนี้คือปมเหตุ
ปมเหตุจริงคือเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์เขาได้โพสต์ใบหย่ากับอดีตสามี
พร้อมกับแคปชั่นว่าคืนอิสระให้กันแล้ว ต่อไปนี้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ขอบคุณสิบปีที่ผ่านมาแล้วมีแฮชแท็กว่าแฟนเก่า
แฟนเก่าอันนี้คือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ต่อมาในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวาเลนไทยครับ
พบว่าผู้ตายเนี่ยได้โพสต์ภาพช่อกุหลาบพร้อมแคปชั่นว่าเฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
แสดงว่าคนเขาก็เลยไปวิเคราะห์ เหมือนกับ สิบสอง เซ็นใบหย่ากัน
เหมือนมีการไก่เกลี่ยในการง้อคืนดีกันหรือเปล่า

มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น
ท่านผู้ชมวันนี้มันกลายเป็นเรื่องแปลกนะฮะปืนหาง่ายเหลือเกิน
มันมีคำถามออกมาว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงครอบครองปืนได้แบบ
เราคิดดู อาทิตย์ที่แล้วขณะที่เราดำเนินอยู่แถวจุฬา
ถูกต้องไหมฮะอันนั้นเครียดเรื่องเศรษฐกิจไม่ดี

แต่วันนี้คำว่ากาดยิงเราต้องควรจะหยุดใช้กันแล้วหรือเปล่า อืม

สรุปแล้ว ก็คือยังจับคนร้ายไม่ได้
คนร้ายคือแฟนเขาเอง ยังไม่เจอพี่ ก็ยังไม่เจอ
คือณเบื้องต้นก็คือยังจับไม่ได้
ไม่ใช่เหตุอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่น่ากลัวขนาดนั้น
ปรากฏว่าขอสรุปข่าวนี้ด้วยความเข้าใจนะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามข่าวเนี่ยจากไทยรัฐนิวโชว์
ถึงว่าอะไรเกิดขึ้นมากมายเนี่ย
ง่ายเกิดจากความหึงหวงซึ่งกันและกัน
วันที่สิบสองกุมภาพันธ์มีการจดทะเบียนหย่า
กุมภาพันธ์เหมือนมีการง้อเหมือนมีการง้อเกิดขึ้น
หลังจากนั้นปุ๊บสิบแปดกุมภาพันธ์เป็นโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น
ซึ่งอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด

ยี่สิบแปดฮะ แต่งงานสิบปีแสดงว่าตอนแต่งงานอายุน้อย
ก็บอกว่าเนี่ยขอบคุณสิบปีที่ผ่านมา
แต่เราไม่รู้ว่าสิบปีที่ผ่านมาเขาจดทะเบียนกันตอนไหน
อาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าที่สำคัญคือ
เกิดจากความหึงหวงไม่ได้เกิดจากแบบ
โอ้โหทุกคนเดี๋ยวจะตื่นตนกเพราะตรงนั้นแถวนั้นเราต้องยอมรับโรงพยาบาลก็เยอะ
ใช่ไหมล่ะข้ามไปอีกหน่อยก็โรงพยาบาลแล้ว

ก็เป็นข่าวที่ขอนำเสนอเพื่อเป็นการอัปเดตให้ให้ทันกับสถานการณ์นะฮะ
ก็บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเลยไม่ได้อัปเดตทันกับสถานการณ์อืม